ขณะที่ตอนนี้ที่มาเลเซียนะครับกำลังเตรียมการเลือกกษัตริย์พระองค์ใหม่
หลังจากที่สมเด็จพระราชาธิบดีมุธมัติที่ห้าประกาศสละราชสมบัติเมื่อวานนี้
ท่ามกลางการจับตาถึงสาเหตุการสละบันลังรวมทั้งผู้ที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่
ที่อาจส่งผลกับการเมืองของมาเลเซียด้วย เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ที่ชาวมาเลเซียหลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อน
เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีมุธมัติที่ห้าสุลต่านแห่งรัฐกะลันตัน
ประกาศสละราชสมบัติจากการดำรงตำแหน่งยังดีเปิดตวนอากง
ซึ่งมีสถานะเทียบเท่ากับการเป็นกษัตริย์ของมาเลเซีย หลังดำรงตำแหน่งเพียงสองปี
ชาวมาเลเซียหลายคนอยู่ในภาวะช็อกเพราะการสละบัลลังก์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ตามประวัติศาสตร์โดยตามราชประเพณีของมาเลเซียแล้ว
ตำแหน่งยังดีเปอร์ตวนอากงนี้เป็นการเลือกจากสุลต่านเก้ารัฐของมาเลเซีย
โดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี แม้ไม่มีการเปิดเผยสาเหตุการสละราชสมบัติ
แต่ก่อนหน้านี้พระองค์ทรงแจ้งลาเพื่อไปรักษาพระองค์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ปัญหาสุขภาพดูเหมือนจะไม่ใช่ประเด็นที่หลายคนเชื่อว่าเป็นสาเหตุของการสละบัลลังก์
นี่เป็นภาพที่ถูกถ่ายเผยแพร่ในโลกออนไลน์เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน
ช่วงเดียวกับที่พระองค์แจ้งลาไปรักษาพระวรกาย ภาพของชายที่หลายคนเชื่อว่า
คือสมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ห้า พระชนมายุ สี่สิบเก้า พรรษา
ขณะทรงเข้าพิธีอภิเษกกับหญิงสาวสวยที่ในเวลาต่อมามีการระบุว่า
เธอชื่อออกซาน่าเวอร์โวติน่าอดีตนางงามรัสเซียอายุ ยี่สิบห้า ปี
ไม่มีใครยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่แต่ในอีกไม่กี่เดือนหลังมีข่าว
พระองค์ก็ประกาศสละราชสมบัติ การสละบัลลังก์ของสมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ ห้า
ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลมาเลเซียแล้ว โดยทางการร้องขอให้มีการเลือกสุลต่าน
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ยังดีเปอร์ตวนอากงโดยเร็วที่สุด ล่าสุดสภาผู้ปกครองมาเลเซียระบุว่า
จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ และจะมีพิธีสาบานตนในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
ซึ่งแม้ตามราชประเพณีของมาเลเซีย กษัตริย์มาจากการเลือกตั้ง แต่ตามธรรมเนียมเป็นที่ทราบกันว่า
ตำแหน่งนี้เป็นการสลับตำแหน่งกันในหมู่สุลต่าน โดยผู้มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งมากที่สุดคือสุลต่านจากรัฐปาหัง
แต่เนื่องจากพระองค์กำลังทรงประชวนและทรงชราภาพมากแล้ว จึงมีความเป็นไปได้ว่า
กษัตริย์มาเลเซียพระองค์ต่อไปน่าจะเป็นสุลต่านแห่งรัฐยะโฮ
หลายฝ่ายวิเคราะห์ล่วงหน้าว่าหากสุลต่านยะโฮขึ้นดำรงตำแหน่งยังดีเปิดตวนอากง
การเมืองมาเลเซียจะน่าจับตาทันที เนื่องจากพระองค์กับนายมหาเทโมฮัมหมัด
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนปัจจุบันมีประวัติที่ไม่ถูกกันเท่าไหร่นัก จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน